คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณค่ะ
วันนี้เป็นการติดตั้งหัวนกหัสดีลิงและบุษบกทั้งชุดนะคะ
ก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่กำหนดไว้
ว่าทุกขั้นตอนจะแล้วเสร็จก็คือ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ
ทีมช่างศิลป์จิตอาสาคณะอาจารย์และนักศึกษา
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและประชาชนจิตอาสา
ทำการเร่งติดตั้งนกหัสดีลิงเทินบุษบก
ที่ใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ยกฐานตัวนกหัสดีลิง
และฐานของบุษบกวางครอบเตาเผาเสร็จสิ้นแล้ว
วันนี้เป็นการติดตั้งหัวนกหัสดีลิงและบุษบกทั้งชุดนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่คณะทำงานกำหนดไว้
ก่อนจะเข้าสู่การเก็บรายละเอียดต่างภายในองค์ประกอบของเมนชั่วคราว
ทุกขั้นตอนจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ
อาจารย์นิยม วงพงคำ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อาจารย์ก็บอกว่าการดำเนินงานในส่วนของการก่อสร้างเมนชั่วคราว
ในรูปแบบของนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่มีสีขาวทั้งตัว
และทั่วทั้งบริเวณ ขณะการดำเนินงานมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
มีขั้นตอนสำคัญก็คือการติดตั้งหัวนกและบุษบกทั้งหลังนี่แหละค่ะ
ซึ่งในการก่อสร้างนกหัสดีลิงสิ่งสำคัญที่สุดคือการคงไว้
ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานและความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล
ทีมช่างต้องระมัดระวังมากนะคะ ก็จะเห็นว่าทีมงานได้มีการปิดยันที่ตัวนก
ทั้งหมดคือสี่จุดคือด้านบนหัวของตัวนกปิดยันตรีนิสิงเห
ด้านล่างปิดยันจตุโลกบาลบริเวณตาปิดด้วยผ้ายันทงชัย
ส่วนหางติดยันนกคุ้มขณะที่ส่วนเสาเขาทั้งสี่ต้น
ในส่วนของตัวนกติดยันมงคลค่ะตามความเชื่อและขนบที่คงไว้ตั้งแต่โบราณน่ะนะคะ
การทำงานทุกอย่างทุกขั้นตอนคณะทำงานดำเนินการเป็นไปตามขนบธรรมเนียม
และจารีสประเพณีทั้งหมด เมื่อติดตั้งนกหัสดีลิงเทินบุษบก
เสร็จแล้ว ยี่สิบเอ็ด มกราคม จากนั้นก็จะมีการหารือกันค่ะ
ว่าจะมีการประกอบพิธีเปิดตานกหัสดีลิงที่ใช้ในงานพิธีพระราชทาน
เพลิงศพหลวงพ่อคูณตัวนี้ให้มีชีวิตอีกครั้ง ยี่สิบสอง มกราคม ตามความเชื่อ
กหัสดีลิงในตำนานจะเป็นสัตว์ที่มากินศพ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหากปลุกให้นกตัวนี้มีชีวิตก่อนถึงวันงานจริง
แต่ว่าทางอาจารย์ท่านบอกว่าเพื่อให้ญาติโยมคณะศิษยานุสิต
รวมถึงผู้ที่ให้การเคารพเลื่อมใสสัทธาในหลวงพ่อคูณ
ได้มาชมความสวยงามและเป็นส่วนหนึ่งของงานสำคัญในครั้งนี้
คณะทำงานก็เลยเตรียมวิธีแก้เอาไว้ค่ะมีการควบคุมตัวนกตัวนี้เอาไว้
ตามขนบธรรมเนียมที่เขาเรียกกันว่าวิธีแก้ครูแก้ข่าย
ก็จะไม่ขัดต่อจารีสประเพณีนะคะ